ผมก็นึกว่ารับคดีจากฝั่งไหนแล้ว
ไม่ได้รับแต่เจ้าตัวมีความรู้สึกนะฮะว่ามันมีอะไรผิดปกติ
แล้วจริงครอบครัวของเขาคุณแตงโมเคยไปกินข้าวถึงที่บ้านนะ
สนิทกัน แล้วปรากฏว่ารูปภาพของลูกสาวที่วาด สนิทกัน
เขาก็ไม่สบายใจไม่สบายใจเสร็จปั๊บนอนไม่หลับทั้งคืน
อยากจะไปที่เรือเขาสนใจอะไร
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเขาให้ความสนใจกับใบพัด
แล้วชิ้นส่วนที่อยู่ท้ายเรือเป็นพิเศษฮะนะครับนี่
นี่คือรูปที่ลูกสาววาดเอาไว้
คือเขาบอกว่าที่มาดูเรือไม่ได้เพราะมาเป็นทนายให้ใคร
แต่เพราะเห็นแก่แตงโมเมื่อคืนก่อนเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืน
จนเกิดคำถามบางอย่างขึ้นในใจ
ต้องมาดูเรือลำนี้ให้ได้ว่าสภาพกายภาพของเรือมันเป็นยังไง
เขาเชื่อว่าบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
เพราะว่าสภาพแผลไม่เหมือนกับถูกใบพัดเรือ
คิดว่าน่าจะเกิดจากฟินฟินอะไรอะ

ฟินคือมันอยู่ใต้ใบพัดมันแหลม
ถ้าใครบางคนก็อาจจะบอกว่านี่หางเสือใช่ไหม

คือถ้าหากเป็นอย่างนี้เนี่ย
ทนายตั้มบอกเชื่อได้ว่าแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือนะ

ถ้าเรือวิ่งเร็วมันจะพัดมันแรงมันจะดันออกไปนู่นนะครับ

ส่วนเรื่องที่นอนไม่หลับเพราะว่าตอนที่เข้าบ้านไปตอนดึก
ไปเจอภาพวาดที่ลูกสาววาดทิ้งเอาไว้

เป็นรูปผู้หญิงภาพแรกภาพขวามือก็เป็นผู้หญิง

ก็ปกติดีแต่อีกภาพสิฮะเห็นไหม
มีสายแดงออกจากตาอาบมาที่แก้ม

นี่แหละครับแล้วทนายตั้มบอกว่า
ส่วนตัวมองว่ารูปภาพนี้คล้ายแตงโม
จะไปถามลูกสาวก็เอ้าลูกหลับซะแล้วตอนคืน
รอนอนไม่หลับจนกระทั่งเช้า
ไปถามลูกอีกทีลูกลูกวาดรูปใครอะ
ลูกตอบว่าลูกจำไม่ค่อยได้

โมเคยมากินข้าวกับลูกสาวเขาที่บ้าน
สนิทกันนะที่มาขอดูเรือ
เพื่อมาขอพิสูจน์ความจริงที่เกิดให้เกิดความสบายใจเท่านั้น
ทนายตั้มบอกว่าจะมีอีกแหม่นักข่าวก็ช่างถามนะ
ถามว่าทนายตั้มไหนก็มาแล้ว
ขอสักความเห็นเถอะเอาเด็ด
ถ้าคิดว่าจะมีคนถูกแจ้งข้อหาอีก

ทนายตั้มบอกแซนวิสาพัฒน์

ที่บอกเนี่ยเพราะตอบคำถามนะไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ
แต่ที่บอกแบบนี้เพราะว่านะครับอยู่ใกล้ชิดกับ
ตัวคุณแตงโมในช่วงเกิดเหตุไง
แล้วไปให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ทนายเขาเรียก
สัมภาษณ์เข้าเนื้อเข้าเนื้อตัวเอง
คือ ทำให้ถูกสงสัยมากที่สุดครับ
เอาลองลองฟังเสียงที่พูดถึงแซนหน่อย
ความเป็นไปได้นะไม่ได้ฟันทงนะครับ
ความเป็นไปได้คนที่อยู่ใกล้กับตัวที่สุดก็คือคุณแซน
มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกออกหมายเรียก
ผมคิดว่าคงไม่ถูกหมายจับเพราะสองคนแรกก็ไม่ถูกออกหมายจับนี่
ออกถูกใช่ไหม อ๋อถ้าอย่างนั้นก็สุ่มเสี่ยง

ก่อนที่ผมจะมาวันนี้นะครับผมผมก็ยังยืนยันนะครับว่า
ผมคิดว่าเป็นอุบัติเหตุนะนะครับแต่ว่าหลังจากวันนี้
ผมขอให้เป็นหน้าที่ต่อของทาง ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์

ก่อนจะดูต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
ลาอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนิดนึงนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ ค่ะ
สรุปที่ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นายตั้มบอกว่าหากแตงโมตกจากเรือที่เล่นด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอกาสที่จะถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือเป็นไปได้ยากมาก
จึงมีความเป็นไปได้สูงที่แตงโมจะไปโดนหางเสือตัวล่างมากกว่าใบพัด
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ต้องหาคำตอบว่าเป็นไปได้หรือไม่
ความเห็นของทนายความตั้มชุดนี้มันไปตรงกับพี่เต้พระรามเจ็ด
พี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนักฟิสิกส์ค่ะเออเขาจบวิศวะไงนะคะพี่เต้ มงคลกิจสุขสินทรานนท์ค่ะ
มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุบอกว่าคาดคณีว่าบาดแผลของแตงโมคล้ายมีดฟันต้นขา
น่าจะถูกเหล็กแหลมคล้ายมีดใต้ใบพัดสปีดโบ๊ททับร่าง
คุณผู้ชมฟังประเด็นนี้นะคะ คาดว่าคุณแตงโมน่าจะพลัดตกลงมาจากทางด้านหน้า
พร้อมกับลงภาพนี้แล้วก็ลงรูปฟินใบพัดใต้ท้องเรือ
และติดแฮชแท็กผมนักฟิสิกส์
นั่นแปลว่าอะไรทั้งทนายตั้มและพี่เต้ก็มีความเห็นสอดคล้องกันว่า
ที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมเนี่ยไม่น่าจะใช่จากใบพัดเรือ
แต่น่าจะถูกหางเสือบาด
เพราะฉะนั้นมันจะมีความสัมพันธ์กับจุดตกแล้ว
นะคะ ความคิดเห็นคล้ายทนายตั้มนะ